พูดถึงเรื่องของมาเฟียขับรถไล่ยิงกันกลางถนนเนี่ย
เราก็เห็นแต่ในต่างประเทศ

ล่าสุดเกิดขึ้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี

แก๊งมาเฟียชาวจีนปิดถนนยกพวกไล่ตีกัน
และซิ่งรถไล่ยิงกันแบบนี้กลางเมืองพัทยา
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้
สรุปสุดท้ายแล้วมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจนะคะก็หลังจากเกิดเหตุก็ไล่สกัดจับรถยนต์
ที่มีหนุ่มชาวจีนเป็นคนขับ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่า
มีแก๊งชาวจีนก่อเหตุทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายชาวจีนด้วยกันเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนหลังโลตัสพัทยาเหนือนะคะ
ต่อมาตำรวจสามารถสกัดจับรถยนต์หรูไว้ได้สองคัน
สกัดจับได้ที่บริเวณไฟแดงปากทางพัทยาเหนือก่อนออกถนนสุขุมวิทค่ะ
ในรถไปพบตัวในฉางในฉางนี่อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวจีนนะคะ
ขับรถตู้คนนี้รถตู้สีดำ
ตรวจสอบตามร่างกายมีแผลถลอกตามแขนเสื้อผ้าเปลือเปื้อนไปด้วยฝุ่นค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นภายในรถตู้นะคะพบมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
กระบอกยางหนึ่งอันเก็บไว้เป็นหลักฐานและควบคุมตัวทั้งสองคน
ซึ่งเป็นคนขับรถคนละคันไปสอบสวนที่สพมพัทยา
ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นชาวจีนเหมือนกันมีสองคนนะคะทราบชื่อหนึ่งคนคือในห่วง
อายุสิบเก้าปีถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุทั้งหมดมีพลเมืองดีถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ
โดยในภาพสามารถบันทึกเหตุการณ์ที่กลุ่มชาวจีนเขาไล่ตีกัน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะเป็นการคาดการณ์ของชาวบ้านนะ
เขาบอกว่าเห็นกลุ่มทั้งหมดมีปากเสียงกันน่าจะเป็นการทะเลาะกัน
เจรจาอะไรไม่ลงตัวสักอย่างนี่แหละ
บรรยายแบบนี้บอกว่าอีกฝ่ายอยู่บนถนนใช้ไม้เป็นอาวุธ
อีกฝ่ายใช้รถยนต์ขับไล่ชนคู่กรณีจนเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นนะคะ
มีผู้บาดเจ็บและได้พากันซิ่งรถหลบหนีไปแต่ว่าสุดท้ายตำรวจก็สกัดจับไว้ได้นะคะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว คนที่มากับรถทั้งสองคัน
ไว้สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งถึงสาเหตุการทำร้ายร่างกายเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้น
เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายของแก๊งใดหรือเปล่า
ซึ่งการก่อเหตุนั้นอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายและมาก่อเหตุอยู่ในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ
พัทยาเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะที่มีชาวต่างชาติคือใช้คำว่ามาอาศัยเลยนะ
อาศัยอยู่ในเมืองพัทยาค่อนข้างเยอะและบางคนก็ทำเรื่องผิดกฎหมายตั้งเป็นแก๊งขึ้นมา
คือมาเนี่ยบางคนก็ถูกกฎหมายบางคนก็ผิดกฎหมายแล้วเหตุอาทยากรรมในพัทยาเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับตำรวจในท้องที่นะคะ